ชายวัยห้าสิบสามปีชาวอุบลรัชธานีร้องทุกข์มายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
หลังจากที่เขาต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีขับรถชนคนตายที่จังหวัดระยอง
ทั้งที่เขาขับรถไม่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไร
จอบประเด็นจากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ
พี่อุทัยศรีมาวัย ห้าสิบสาม ปีกำลังทุกข์ใจอย่างหนักกับคดีขับรถชนคนตายทั้งๆที่ตัวเขาไม่ได้ทำ
เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนปี สี่แปด ตอนนั้นพี่อุทัยทำงานก่อสร้างอยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพ
จู่ๆภรรยาโทรมาบอกว่าเขาได้รับหมายเรียกจากสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้พี่อุทัยตกใจมาก จากนั้นพี่อุทัยก็พยายามเช็คเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่งได้ข้อมูลว่าคนที่ก่อเหตุมีชื่อเดียวกัน
พี่อุทัยจึงโทรไปตรวจสอบกับนายจ้างของผู้ก่อเหตุ ซึ่งเวลานั้นนายจ้างผู้ก่อเหตุก็ได้บอกกับเขาว่าจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ แต่สุดท้ายฝั่งนายจ้างกลับมาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
และเมื่อพี่อุทัยไม่ได้เดินทางไปชี้แจงทำให้คดีดำเนินต่อไปโดยที่พี่อุทัยไม่รู้เลยว่าตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เรียบร้อยแล้วจนกระทั่งพี่อุทัยมาถูกหมายจับเมื่อปี หกสิบ
แต่ว่าหมายสารมาหาผมได้จังไงครับ
ผมเลยไปหาตำรวจผู้หนึ่ง เพิ่นก็เลยไป โทรไปถามทั้งระยองครับตำรวจระยองว่า

แล้วมันเป็นปีสองปีแล้วมันบ่ทันแล้วผมกับไปไสกับบ่ได้
ไปรับสมัครงานไสเขาก็บ่รับ

อุทัยจะต้องเดินทางจากบ้านที่จังหวัดอุบลรัชธานี
เพื่อมารายงานตัวที่สำนักอายการประจำจังหวัดระยอง
ซึ่งการเดินทางแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก
เรื่องนี้ทำให้พี่อุทัยทุกข์ใจมาก
ทั้งที่ขับรถก็ไม่เป็นและที่สำคัญ
เขาไม่เคยเดินทางไปที่จังหวัดระยองเลย
จะขับรถชนคนตายได้อย่างไร กังวลทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมจะไปยังไงมายังไงผมอยู่ๆผมจะจะไม่ได้เข้าคุกฟรีๆเป็นแพะ ไหนไหนผมก็ไม่ได้ทำขับรถก็ไม่เป็น ใบขับขี่ผมก็ไม่มีรถผมก็ไม่มี
พยานบุคคลที่พร้อมจะยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับพี่อุทัย
มีทั้งภรรยาของนายจ้างผู้ก่อเหตุ
รวมถึงเพื่อนร่วมงานของพี่อุทัย
คนที่ขับรถชนนั่นคือเป็นลูกน้องของสามียายอะค่ะ

แล้วทำไมวันนั้นสามียายถึงชี้ตัวในทะเบียนราช
ว่าเป็นพี่อุทัยศรีมาค่ะ
ฉันไม่ทราบค่ะแต่ไม่ใช่คนนี้ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่ใช่เป็นพี่อุทัยที่ตำรวจจับมาแน่นอน
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ

แล้วหลังจากเกิดเหตุที่เขาขับรถชนคนเสียชีวิตแล้ว

ที่ตอนนั้นลุงแกลุงแกเคยไประยองไหม

ไม่เคยไประยองสักครั้งนี้เลยครับเนี่ย ขับรถก็ไม่เป็น
ทีมข่าวจึงเดินทางไปสอบถามเรื่องของคดี
กับตำรวจสภ.บ้านค่ายโดยเจ้าหน้าที่บอกว่า
ดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนสาเหตุที่ออกหมายจับพี่อุทัย
เป็นเพราะในขณะนั้นนายจ้างผู้ก่อเหตุ
ระบุชื่อลูกจ้างที่ขับรถชนชื่อว่านายอุทัยศรีมา

ข้อมูลบุคคลแล้วให้แกดูไงชี้ภาพตามข้อมูลบุคคลเลย
ก็เลยต้องเป็นอุทัยศรีมา
คนบุคคลหนึ่งใช่ไหม ทีนี้นี่คือสำนวนเดิมเขา ค่ะ จริงๆแล้วมีสี่คนจริงไหมคะอุทัยศรีมาที่ชื่อเนี่ย ในทะเบียน ราษฎร์ใช่ใช่ฐาน ฐาน ข้อมูลทะเบียน
มีสี่คน พอชื่อไทยที่มาปั๊บก็ออกหมายเรียกไปแล้วก็ชี้ยันลุงก็ชี้ภาพ
ไทยศรีมาซึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ ก็ออกหมายเรียกไปที่บ้านช่วง
เขาอาจเขาอาจจะไม่อยู่บ้าน เป็นเพราะนายจ้างใช่ไหมคะเป็นคนชี้ ใช่ใช่ครับชี้ชี้ภาพกับพนักงาน

พนักงานอายการได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
การประจำจังหวัดระยองได้ส่งสำนวนให้กับอธิบดีอัยการภาคสอง
เป็นผู้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งพี่อุทัยรวมถึงญาติญาติยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา
ที่จะพิสูจน์ความจริงและมอบความเป็นธรรมให้กับพี่อุทัยอย่างแน่นอน

บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน